คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาสวันคล้ายพระบรมราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศ
หลายจังหวัดก็มีการจัดงานขึ้นมาครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณครับ ช่วง
วันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อม
จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า รูป เนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
โดยมีคณะองค์คมนตรีคณะรัฐมนตรี
ประธานสภาผู้แทนราชดรและหน่วยงานหลายภาคส่วนนะครับ
ภาครัฐเอกชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปเข้าไปร่วมงาน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาศบอพิษ

ดูบรรยากาศที่กรุงเทพมหานครไปแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ภาคตะวันออกบ้างค่ะ
ที่ชนบุรีที่อำเภอสัตหีบนะคะ
ข้าราชการแล้วก็ประชาชนร่วมกิจกรรมคิดถึงพ่อรัชกาลที่เก้า
และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงราชการที่เก้า
จุดที่จัดกิจกรรมเนี่ยนะคะก็คือบริเวณสามแยกเทศบาลเจ็ดตลาดสัตหีบ
ดูสิคะลูกเด็กเล็กแดงเด็กตัวน้อยเนี่ย

ใช่มาบันเลงเพลงพระราชนิพลแล้วก็ร่วมกันปักดอกดาวเรืองเป็นเลขเก้า
รวมถึงมีการจุดเทียนฟังคำกรอนเพื่อคิดถึงพ่อรัชกาลที่เก้า
นี่ค่ะ แล้วเห็นลูกโป่งไหมคะ ลูกโป่งเนี่ยปล่อยลูกโป่งนะ
เขียนชื่อติดเอาไว้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
ก็เป็นการจัดกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดอ่างทองนะคะช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
มีขบวนแห่มังกรและสิงโตในโอกาสมหามงคลวันพ่อแห่งชาติ
ซึ่งคณะกรรมการศาลเจ้าอ่างทองเขาจัดขบวนแห่มังกร สิงโต ล่อโก้เจ้าแม่กวนอิม
แห่กันไปรอบตัวเมืองอ่างทองเลยนะคะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และได้เฉลิมฉลองงานประจำปีศาลเจ้ากวนอูไปในตัวด้วยค่ะ
ไปต่อกันที่เทศบาลเมืองสุมรินนะครับมีวิธีมอบโล่พ่อดีเด่น
โดยมีพ่อดีเด่นเข้ารับรางวัล ยี่สิบเจ็ด คนจาก สามสิบสาม ชุมชนในเขตเทศบาลครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณพ่อเกื้อพระทองอายุเก้าสิบเจ็ดปี
ที่นั่งรถเข็นมารับรางวัลพ่อดีเด่นด้วยตัวเองแบบนี้แหละครับ
โดยคุณพ่อเกื้อนั้นมีลูกแปดคนและทุกคนนะฮะ
ได้รับการอบรมเลี้ยงดูจนมีอาชีพรับราชการกันทุกคนทีเดียวนะครับ

พาคุณผู้ชมไปดูที่กาลสินหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ที่กาลสินเนี่ยนะคะ เจ้าของร้านอาหารเช้าโอชา
ก็คือคุณอินทิพรยานผาดคนนี้นี่แหละค่ะ
มองเผินนึกว่าเป็นร้านอาหารธรรมดา
แต่คุณผู้ชมคะดูสิด้านในเนี่ย
คือเก็บสะสมพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
รวมถึงภาพพระราชกรณียกิจต่าง
แล้วก็นำมาใส่กรอบเอาไว้สองร้อยกว่ารูป
คือตั้งอยู่ในร้านค้าอยู่ในร้านอาหารเนี่ยนะคะ
เพื่อให้ลูกค้าที่มาทานอาหารได้ชม
รวมถึงเป็นการลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ก็ถามคุณอินทิพรเก็บสะสมแบบนี้เอาไว้นานหรือยังคะ
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหเก็บสะสมเอาไว้เนี่ยประมาณสิบปีแล้ว
ถ้าเกิดว่าไปเจอภาพที่ไหนก็จะหามาเก็บเอาไว้
อกจากนี้ก็ยังสะสมธนบัตรสะสมเหรียญรัชกาลที่

ลูกค้าที่เข้าไปทานอาหารที่ร้านเช้าโอชาเนี่ยนะคะ
ก็จะได้ชมภาพต่างเหล่านี้นะคะ

ใช่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพาไปพิพิธภัณฑ์กันเลยก็แล้วกันนะคะ

พิศนุโลกค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองพิพิธภัณฑ์บัญชา
ที่นี่ก็จะเก็บรวบรวมภาพถ่าย
โปสเตอร์ปฏิทินหนังสือพิมพ์
แล้วก็สมุดที่เกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าเอาไว้มากกว่า สองพัน ชิ้นเลยนะคะ
เขาเตรียมที่จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมนิทัศกาล
น้อมรำลึกรัชกาลที่เก้าวันนี้แหละค่ะ

สามารถโทรถามเส้นทางจากนายบัญชาวาจาสุวรรณ

ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สาม สี่ ศูนย์ หก นะคะ
เดี๋ยวย้ำเลขให้อีกครั้งเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากไปดูอยู่
พิพิธภัณฑ์บัญชาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ปิดท้ายกันที่กลุ่มช่างตัดผมจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อวันพ่อแห่งชาติกว่าหนึ่งร้อยคนครับ

ให้กับประชาชนที่บริเวณลานกิจกรรมวัดนิมอ่าวที่นิมมารนะฮะ

ก็มีการตั้งกล่องรับบริจาคเพื่อนำไปบริจาคให้กับเด็กยากไร้
เด็กได้โอกาสนะฮะนอกจากตัดผมฟรีแล้วก็มีการโชว์แกะลายผมเป็นรูปพ่ออุ้มเด็กรูปหัวใจ

ความยากนี่เห็นไหมมีพ่ออุ้มเด็กอยู่ในรูปหัวใจแบบนี้
โอ้โหสวยงามนะครับ
ชื่นชมคนทำดีทุกคนละกัน